สวัสดี

ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้

ใหม่ อืมเจ็บคอเหรอ ใหม่นะใหม่

อย่างแรง ทำไมเธอไม่เอาขนสัตว์มาเมียของเมียเธอมาพันเล่น
คุณคุณพูดขนสัตว์ก็ขนสัตว์ไม่ต้องขนสัตว์อย่างนี้ต้องขนาดนั้น จะไม่เอาขนสัตว์ของเมียเธอ
มาใส่เล่นล่ะเมียจะชอบซื้อมากนะ นี่ ผมยังอยากใส่อยู่ แรก
เวลาไปเมืองนอกเมืองนาชอบให้เมียซื้อขน

ผมม้าจะหายไปแล้วใช่ไหมเขาบอก

เดี๋ยวอีกสามสี่เดือนหน้ามันจะเข้าที่ตอนนี้มันยังบวมอยู่เนอะ

ถึงเวลาปุ๊บมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเข้ามาหมดเลย เหรอ เอาละ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าอ่าอ่านข่าว อ่านข่าว อ้าวโอเค มาเรื่อง แรกเรื่องนี้นี่โอ้โหไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรมนะครับ ถูกต้องนะฮะเป็น ว่าที่เจ้าบ่าวนะครับยิง โอ้โหพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหม
ว่าที่เจ้าสาวเนี่ยนะฮะทะลวงอกเลยนะครับ
จากคดีฆาตกรรมหมอปอนะฮะนางสาวนนทิยานะครับ
ครัวจตุรัสอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขแห่งหนึ่งนะฮะ

ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาที่จะถึงเนี่ยนะครับ
แต่กลับถูกนายรณชัยปานชาติหรือว่าเก่ง

เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ

งัดเข้าไปในห้องพักแล้วก็ใช้ปืนลูกซองเนี่ย ยิง
จ่อยิงอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็เลือดเย็นมากนะครับ

ทางตำรวจเองก็ได้มีการคุมตัวในรณชัยเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุ
ตามคำให้การของนายรณชัยเองนะครับ
ซึ่งเป็นกิ๊กสาวของตัวเองนั้นนะครับได้พาตนเองเนี่ยขับรถนะฮะออกจากอำเภอหลังสวน
จนกระทั่งเที่ยงคืนก็ได้มาหาหมอปอที่บ้าน
โดยนายรณชัยเนี่ยนะครับได้มีการเปลี่ยนเสื้อนะฮะสวมโม่งนะฮะแล้วก็มีถุงมือมีรองเท้า
แล้วก็นำอาวุธปืนนะครับซึ่งเตรียมเอาไว้นะตั้งแต่ช่วงเช้าติดตัวไปด้วย
แล้วก็งัดหน้าต่างนะครับเข้าไปในบ้านและเปิดกระเป๋าสะพายของหมอปอน
เพื่อดูเอกสารข้างในนะฮะซึ่งคุยกับผู้ตายเอาไว้แต่ไม่เจอ
ก่อนเดินขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งเป็นห้องนอนผู้ตาย
จังหวะนั้นเองนายรณชัยอ้างว่าสติแตกมารู้สึกตัวอีกที
ก็ได้ลั่นไกยิงผู้ตายไปแล้ว

แล้วก็ได้ออกอุบายนะครับให้นางสาวนอนเนี่ยพาตนแล้วก็นำให้กิ๊กนะฮะ
พาตนแล้วก็นำปืนไปทิ้งแม่น้ำที่บริเวณสะพาน
แล้วก็เลยโรงเรียนคันททรัพย์ไปหน่อย
แล้วก็พาตนเองกลับมาที่สถานีรถไฟหลังสวน
จากนั้นนะครับนายรณชัยได้ขับรถออกมุ่งหน้ากลับบ้านจนถึงประมาณสักตีสาม
ก่อนได้มีการส่งไลน์ไปหาหมอปอเพื่อสร้างหลักฐานเท็จ
ให้เห็นว่านายรณชัยอยู่ที่ห้องตลอดเวลา
โดยมีข้อความว่าขอโทษนะหลับเพิ่งตื่น
จากนั้นนายรณชัยจึงนอนหลับตื่นอีกครั้งหนึ่งตอนเช้า
เขาเองได้ใช้มือถือโทรหาผู้ตายเพื่อที่จะอำพาง
แล้วก็ได้โทรหาผู้ตายตลอดจนกระทั่งประมาณแปดโมงครึ่ง
ทำทีเป็นว่าติดต่อผู้ตายเนี่ยไม่ได้

หลังจากนั้นนะครับได้มีการสอบปากคำนายรณชัยนะฮะ
หรือว่าเก่งนะครับโดยการให้การนะครับว่า

แต่โดนกดดันอย่างหนักมาตลอด
ทำให้ต้องจำใจแต่งงานด้วย
โดยทางหมอปอเองแล้วก็ครอบครัวของหมอปอเนี่ยนะครับ
ได้เป็นฝ่ายออกเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมด
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้เบิกเงินจำนวนสี่แสนบาท

ซึ่งเรื่องนี้นะฮะในเก่งก็รู้มาตลอด
จึงได้ออกอุบายให้กิ๊กเนี่ยขับรถเนี่ยนะฮะ

ไปค้นหาเงินจำนวนสี่แสนบาทนี่แหละนะครับ
แต่วันเกิดเหตุดื่มสุราจนมึนเมาขาดสตินะครับ
แล้วก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงิน

คือเรื่องของเรื่องคือรู้ว่าผู้หญิงที่ผู้ตายเนี่ย

ก็เลยเอากิ๊กมาด้วยเพื่อที่จะไปเอาเงินสี่แสน

นี่ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะว่าเลวจริงนะครับ
เพราะว่านายรณชัยได้มีการโพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
ชื่อว่าเก่งรณชัยนะครับเมื่อวันที่ผ่านมา

กำลังตกอยู่ในความโศกเศร้า นะครับใช่ไง

ช่วยบอกหน่อยว่าทั้งหมดเนี่ย

ทางด้านเฟซบุ๊คของนางสาวนนทิยา

ทำนองว่าตัดเพาะชีวิตเช่นเหนื่อยใจ

และที่น่าสนใจคือโพสต์นะครับมีการระบุนะครับ
บอกว่าต่อจากนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะได้รู้
แล้วทุกคนจะเข้าใจว่าเราอดทนขนาดไหน

นอกจากนี้นะครับมีการโพสต์ภาพต้นงิ้ว

มีการจับได้นะฮะว่าทางในเก่งเนี่ยไปแอบมีกิ๊กแล้วก็
ว่าทางนายเก่งนี่

แล้วครอบครัวก็รักในเก่งด้วยก็เลยได้ มีการ จัดงานให้เองนะฮะโดยมีการถอนเงินมาสี่แสนบาทหลังจากนั้นในเก่งเนี่ยก็ ไม่อยากจะแต่งงาน ไปหาเงินแล้วก็บุกไปฆ่าเขา พอไปก็รักสิก็จะไปหาเงิน เออ
ฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทำทีเป็นว่าฉันคิดถึงเธอนู้นอย่างนี้ตอนแรกตำรวจยังจับไม่ได้ไงก็เลยเชิญตัว
เก่งเนี่ยไปสอบปากคำตอนแรกก็เหมือนกับว่า ยังไม่รับสารภาพจนกระทั่งถูกกดดันหนัก
ตอนหลังถึงได้ยอมรับสารภาพนะฮะแล้วก่อนที่จะมีการ

แฟนตัวเองเสียชีวิตก็มีการมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่า ตัวเองแบบรู้สึกเสียใจมากนู่นนี่นั่น ไม่แต่ตำ
เก่งเหมือนกันนะเร็วนี้ได้เจอกันนะอ้วน
หรืออะไรอย่างนี้คือจะพิมพ์จะส่งอะไรไลน์อย่างนี้ตลอด
แล้วทำไมตำรวจถึงรู้ว่าผู้ชายเป็นคนฆ่า

เขาเอาเลยนะเอาเฟซบุ๊คของเขาเนี่ย
มาโพสต์ไปเลยว่าผู้ชายจัดฉากเก่งมาก
มีการโพสต์ลงในลงในไลน์ว่า
ติดต่อกันไม่ได้นอนเพิ่งตื่นเหมือน
เหมือนแบบว่ารักเอยรักเอยเตยหอม
แบบว่าเป็นคู่ใหม่ปามันเตรียมที่จะแบบแต่งงาน ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
แต่ความจริงตำรวจรู้หมดเลยว่าไปกับกิ๊ก
กลับมาแต่ผู้ตอนหลังถึงจะมาเขามารับสารภาพเองว่า
กลับมาเพื่อที่จะมาเอาเงินสี่แสนที่จะเตรียมไปจ่ายค่างานแต่งงาน
แล้วก็โกรธเพราะผู้หญิงผู้ตายเนี่ยไม่ยอมเอาเงินให้
ไม่ยอมบอกว่าเงินเก็บไว้ที่ไหน ก็แน่นอนสิก็เลยฆ่าซะ
เอาแต่ถ้าสมมุติไม่อยากแต่งแล้วจะไปแต่งกับเขาทำไม
ก็นี่ไงล่ะก็พูดกันตรงไม่ได้เหรอ
ไม่หรอกบางทีบางทีแบบว่า
ฝ่ายชายมันเขาเรียกว่าอะไรอะ

มันไม่มันคบกับหมอปอนี่แหละ

คุณพูดการมีกิ๊กนี่มันดีไหมเธอ

คนรักกันไม่น่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้รักหรอกค่ะ
เพราะถ้ารักเขาคงไม่ทำแบบนี้ ไม่ได้รัก เลวผมบอกเลยเลว จังงังมากนะ อีกเรื่องหนึ่งฮะ

คือคลิปต่อยผู้หญิง

พี่ก็รู้จักปฏิเสธบ้างก็ได้เขาแกล้งชม

ฉันก็ไม่ได้แบบว่าจะรับหรือปฏิเสธฉันก็แค่ยิ้มเฉย

ไปดูคลิปคลิปนี้ที่มีการแชร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่าน
มีคนแชร์คลิปนี้เยอะมาก

โดยทางฝั่งวัยรุ่นยืนยันว่าเพื่อนของตนเองเป็นฝ่ายถูก
และพยายามจะทำร้ายคนขับแท็กซี่
แต่ลูกสาวเนี่ยเข้าไปห้าม
จึงถูกต่อยไปหลายครั้ง

ต้องเข้าไปหลบในรถแท็กซี่

ก็ยังตามมาทุบมาเตะรถจนฝ่ายแท็กซี่เนี่ยต้องขับหนีออกมา
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันแพร่หลายจริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดที่สนบางเสาทง
พลตำรวจตีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดเนี่ย
ได้มีการแถลงข่าวว่า จากกรณีดังกล่าว
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสองราย
คือนายธนากรพิรมและนายนัทธวุฒิรำพึงจิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายผู้หญิง
ส่วนข้อหาที่ทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากไปเตะรถแท็กซี่เขา

คู่กรณีสามารถส่งข้อหานี้ส่งฟ้องต่อไปได้
ทั้งนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหนึ่งแอลกอฮอล์ ของคนขี่จักรยานยนต์
รวมถึงกำลังอยู่ระหว่างตรวจกล้องวงจรปิด
ถ้าสอบแล้วมีการกระทำความผิดเพิ่มเติม
ก็จะแจ้งข้อเก่าหาไปเรื่อย
แล้วก็จะขยายผลตรวจสอบประวัติให้หมดทุกคนในกลุ่ม
รวมถึงเรื่องปืนด้วยที่สำคัญเรื่องปืนเนี่ย
เรื่องปืนที่อ้างที่มีพูดเหมือนอ้างได้มีการพูดถึงเรื่องปืนที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
ส่วนข้อหาต้องขึ้นอยู่กับดุลวินิตของสารแขวงตลิ่งชัน
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ค้านประกันตัว
เพราะเจ้าตัวรับสารภาพคาดว่าคงจะรู้เท่าไม่ถึงการ
คือคุณธนากรเนี่ยนะฮะคุณธนากรให้การว่าทำไปเพราะอารมณ์ร้อน

เพราะเพิ่งรู้ว่าเป็นพ่อลูกกันตอนผู้หญิงเข้ามา
ห้ามว่าอย่าทำพ่อหนู
คือเด็กผู้หญิงคนที่โดนซ้อมก็เป็นลูกสาวเขา
คือสุดท้ายนะมันก็อ้างตัวมันรู้เท่าไม่ถึงการ

เขาบอกว่าตอนแรกเขาตั้งใจจะต่อยพ่อโดยดึงผู้หญิงเนี่ยออกมาก่อน
แล้วผู้หญิงก็คือแหมเอาจริงลูกสาวเขาก็ต้องเข้ามาขวางพ่อเขา
ใครจะอยากให้แบบว่าพ่อตัวเองโดนตีถูกต้องไหมล่ะ
เด็กผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปก็เข้ามาขวางเพื่อไม่ให้พ่อตัวเองโดนทำร้าย
ขนาดนั้นก็สะบัดออกอาจจะไปโดนผู้หญิง

ทางด้านอีกคนหนึ่งคนขับแท็กซี่นะฮะทางเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าอาการของลูกตอนนี้ตาซ้ายเนี่ยยังมองไม่ค่อยชัดเลยพี่หนุ่มเอ้ยวันนี้ต้องเดินทางไปสอบที่มหาวิทยาลัยด้วย เนื่องจาก หมอเคยบอก
เป็นช่วงสอบพอดีแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยร้อยเวรได้โทรมาแจ้งให้ไปที่โรงพักเพราะจะมีการสอบปากคำสองวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
แต่ตนเนี่ยยังไม่พร้อมไปเพราะลูกสาวเนี่ย

แล้วก็ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยตอนนี้เขากลัวว่าคู่กรณีจะมากันหลายคน
จะมาทำร้ายอะไรเขาอีกหรือเปล่านะฮะ
หลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้รับการติดต่อจากฝ่ายคู่กรณีเลย
หลังจากสื่อเข้ามาทำข่าวทางครอบครัวก็รู้สึกสบายใจขึ้น

ขับแท็กซี่ลูกสาวผิดเหรอที่มากันพ่อเขา
แต่แต่ไอ้ไอ้เด็กพวกนี้นะผมบอกเลยว่า
คือคือคือตอนนี้คืออยู่คือเขาเรียกอะไรอะ

ถ้าออกมาผมว่ามีผ้าป่าให้หลายกองนะเนี่ยดูแล้ว

คือแม้กระทั่งคุณวันอยู่บำรุงเขาออกมาบอกนะ
ใจถึงเพิ่งได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือให้ติดต่อเขาได้เลย

ใช่คือหมายถึงใครหมายถึงวันหรือเขา
พี่หนุ่มต้องใช้วิธีอย่างนั้นอยู่แล้วพี่หนุ่มมัน
คุณวันเออ ต้องโดนอย่างนี้ พี่หนุ่มอะก็เรียกพี่หนุ่มอยู่แล้ว
แต่หมายถึงว่าไอ้คนที่ทำไปเนี่ยขาดสติหรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องหนึ่งตรวจแอลกอฮอล์ก่อนว่าเมาหรือ

ไม่มีสติขาดสติแล้วมันจะทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้

จริงเหรอจริงก็ต้องไปแถวบ้านคุณวันหน่อย
ทุกอย่างมันมีสติหมดแต่ว่ามันแบบลุกกับโทษะ แวะไปหาก็ได้ อยู่แถวไหนล่ะ

มาเรื่องดีบ้างดีกว่ามาดูพี่ตูนวิ่งกันดีกว่านะคะ
ทีมงานเก้าคนละเก้านะออกสตาร์ทกันเลยนะคะวันนี้
ระยะทางก็ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ

แต่ว่าก็เรียกได้ว่าอบอุ่นหัวใจกันเลยทีเดียว
ขณะนี้เนี่ยยอดบริจาคถึงเก้าร้อยล้านบาทแล้วค่ะ
วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
เข้าสู่วันที่ ห้าสิบ นะโดยที่พี่ตูนแล้วก็ทีมงานเนี่ยเริ่มออกสตาร์ทตั้งแต่ตอนตีสามยี่สิบนาที
ตรงเซตที่หนึ่งเนี่ยสวนอาหารบ้านพลอยนะคะหมู่หมวดทางหลวงบ้านเสด็จนะยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ
โดยมีชาวลำปางไม่หวั่นความหนาวเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส จังเลยอะ
มารอให้กำลังใจพี่ตูนรวมทั้งมอบเงินนะบริจาคสมทบนะทุนโครงการเก้าคนละเก้าตลอดเส้นทางเลยล่ะค่ะเอาละค่ะ
วันนี้จะมีการวิ่งทั้งหมดหกเซตด้วยกันระยะทางทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร
โดยเริ่มจากจุดสตาร์ทที่สวนอาหารบ้านพลอยนะฮะตรงจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี่แหละไปยัง
จุดพักนะฮะเซตที่หนึ่งนะฮะหมวดทางลำปางที่หนึ่งนะฮะตำบลบ้านเสด็จนะฮะลำปางระยะทาง ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตร
เซตที่สองเนี่ยนะคะวัดจำข้าวนารามนะตำบลบ้านเสด็จเนี่ยจังหวัดลำปางก็ระยะทาง เก้า กิโลเมตร
พอเซตที่สามสถานีท่องเที่ยวบ้านท่าสีก็อยู่ตรงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ก็ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร เซตที่สี่นะฮะศาลเจ้าพ่อประตูผานะฮะอำเภอแม่เมาะเหมือนกันนะคะ
ก็ระยะทางอยู่ประมาณ สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เซตสุดท้ายของวันคือเซตที่ ห้า
ที่พักริมทางบ้านแม่พร้าวนะฮะตำบลบ้านหวดนะระยะทางก็ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร
แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยเซตที่หกนะฮะที่ศูนย์วิจัย กีฏวิทยาป่าไม้ที่หนึ่งนะฮะก็คือบ้านแมลงลำปางนี่แหละนะฮะ
ตำบลบ้านหวดนะฮะก็ระยะทาง สิบจุดสาม กิโลเมตรระยะทางทั้งหมดเนี่ย วันเดียว เจ็ดสิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร

เมื่อเช้านี้คุณบินบรือฤทธิ์นะครับก็ได้มีการไปร่วมวิ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ได้มอบเงินให้คุณตูนในสองแสนบาทนะครับแล้วก็ยังมีคุณเต๋านะฮะคุณเต๋านี่น่ารักมากนะ

นี่ตูนเนี่ยเขาวิ่งตั้งแต่แบบว่าจากร้อน

นี่แล้ว มีดาราคนไหนที่เอาไปให้สี่ ล้านน่ะ เออสามฤดูกันเลยทีเดียว

ใช่เพราะว่าเขาไปวิ่งอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งคุณตูนไม่ได้วิ่ง
แล้วก็เก็บเงินแบบว่าบริจาคมาได้สี่ล้านกว่าบาทแล้วก็เอาไปมอบให้คุณตูน
แล้วเดี๋ยวมีคุณอาร์ตพระสุทธิ์ก็จะวิ่งอีก
อีกอันหนึ่งนะลีน่าจังไม่ควรจะต้องไปบริจาคให้บัญชี

เขาไปด่าตูนเสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยออกมาขอโทษแล้วก็เหมือนกับว่า
ให้บอกว่าเอาเงินเข้าบัญชีของเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเงินไปให้ตูน
จะบ้าแล้วก็เอาโค้ดเข้าบัญชีให้ตูนไปเลยสิ
ก็ใช่สิจะไปเข้าบัญชีอื่นทำไมผมก็งงอะ

วันนี้เห็นทุกคนจะทำหมดคุณอาร์ตพระสุทธิ์จะวิ่งเร็วนี้

แต่ละคนเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนอีกไม่กี่วัน
จี้หล่อนเบรกอะไรมา ปีใหม่นี้เห็นไหมฮะข้อหา นี่เลยอะมาเลย

ปีใหม่นะครับใครยังมีของขวัญปีใหม่

ใครที่เบื่อไอเดียเดิมนะครับพวกของใช้เสื้อผ้าของกระจุกกระจิกนะครับ

เดี๋ยวนี้ใครเขาให้ของขวัญกันแบบเดิมกันเหรอฮะ
ต้องลองนี่ชุดนี้เลย
เขาบอกว่าอร่อยแฮปปี้ปาร์ตี้ยกกวนเลยค่ะ

เขาบอกว่า เอาเอาเอาเอาเอาอะไรกันนี่
วางก่อนขอพูดก่อน

ของขวัญปีใหม่ที่ใครก็ต้องชอบแล้วก็รักเลยล่ะค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดที่รวมเมนูสุดฮิต
ขอบอกเลยครับเฮกันทั้งสตูดิโอเลยจริง
ยกมาเสิร์ฟกันให้ยกสตูดิโอเลย
ห้ามเอากลับบ้านนะคุณหนุ่มเขาให้สตูดิโอกิน
ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่อยากพลาดปีใหม่นี้จัดปาร์ตี้ที่ไหน
นึกถึงของขวัญปีใหม่อย่าลืมจัดนี่เลย
ก็จะสนุกฟินยิ่งขึ้นรีบหน่อยนะฮะ
เพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะมีถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้น
นะฮะ น่ากิน อร่อยมากเลยอะ
สั่งได้เลยคุณแม่เดี๋ยวนี้ส่งเร็วเวอร์
ส่งเร็ว แล้วอุ่นๆแบบนี้นะคะหน้าหนาวอย่างนี้ต้องกินของร้อนๆคุณแม่ จ้า

นะฮะนี่ อันนี้รสชาติก็จะแบบเผ็ดนิดๆเนาะ กินไก่แล้วคอแห้ง
ร่อยอะ อะไรอะแองจี้
อันนี้วิงแซ่บค่ะคุณแม่ มันจะแบบมีความแบบเปรี้ยวแบบเผ็ด

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านี้จะมีคุณยายวัยประมาณ
ท้องสี่สิบเอ็ดปี
ท้องได้ไง คาอยู่ในท้อง สี่สิบเอ็ด ปี ท้องยังไงสี่สิบ
พระคุณเจ้าคืออะไรอะ เด็กเหรอ
อยู่ในท้องสี่สิบเอ็ดปียายตอนนี้แปดสิบหกแล้วอะ

สุดแปลกยายวัย แปดสิบหก ตั้งท้องแก่นา สี่สิบเอ็ด ปี
เชื่อลูกกรอกอาศัยอยู่ข้างใน

ท้องเขาปกติแปดเดือนเก้าเดือนยังไม่ใช่เหรอ?

ตั้งท้องแก่กว่า สี่สิบเอ็ด ปี

บอกจริงแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะ

นั่นไงนั่นไง ด้านหมอศัยศาสตร์ชี้บอกว่า

เมื่อวันนี้เมื่อวานนี้นะสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
มีรายงานบอกว่าคุณยายอายุแปดสิบหกปี
ชื่อนางนูนนะฮะเหมือนประสานเนี่ยนะครับ

ปรากฏไม่ตั้งท้องแก่นานกว่าสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
โดยยายนูนมีการเล่านะครับบอกว่าปัจจุบันอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านดังกล่าว

แต่ตายไปแล้วนะฮะรวมถึงสามีด้วย
ก่อนหน้านี้เคยฝันว่ามีเด็กมาขออยู่ด้วย
แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มาพบว่าตนเองเนี่ยมีลักษณะเหมือนคนท้อง

ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเห็นไหมล่ะนั่นน่ะ

ทั้งนี้นะลักษณะดังกล่าวนะครับมีอาการเป็นช่วง

จากท้องยุบก็จะพองโตสลับกันไป
บางครั้งจะมีอาการคล้ายมีเด็กดิ้นอยู่ในท้อง

จากนั้นนะครับนมก็จะคัด

ซึ่งคุณยายเองก็บอกนะว่ามีอาการแบบนี้มานานถึงสี่สิบเอ็ดปีหกเดือนแล้ว
ส่วนทางด้านหมอศัยศาสตร์นะครับก็บอกกับตนว่า
มีลูกกรอกมาอาศัยอยู่จำนวนสองตน
และทำเครื่องบูชาพร้อมตั้งชื่อให้ด้วยนะ
ผู้ชายเนี่ยชื่อว่าเทพสอนชัย

ส่วนลูกกรอกผู้หญิงชื่อว่าจันฉาย
เวลาลูกหลอกทั้งสองหิวตนจะมีอาการท้องโต
และเมื่อพวกเขาอิ่มท้องท้องเนี่ยจะยุบ

บ้าก็คนอายุเขาบอกว่าถึงเวลาปุ๊บน้ำนมมันจะมาได้ยังไงเออ

ฮะแล้วท้องป่องงั้นเดี๋ยวมันป่องเดี๋ยวมันไม่ป่อง
ทำไมแปดสิบหกแล้วเธอไม่ใช่

จะแสดงให้เห็นเวลาที่มีคนพาตนไปไหนที่เขาไม่อยากไป
นะก็จะแสดงอาการให้หมดเรี่ยวแรง

นอกจากนี้แสดงให้เห็นถึงความมีกำลังวางชามากคนปกติ

ขุดถางย่าแล้วก็พืชผักสวนครัวทั้งวันอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยด้วย

ส่วนนางไลนะฮะเป็นเพื่อนบ้านบอกว่า
เรื่องลูกกรอกนั้นเชื่อ เพื่อนบ้านเชื่อ เพราะ
เพราะหลายเหตุการณ์ที่ตนได้ประสบด้วยตัวเอง
ยายนูนเนี่ยนะฮะปวดท้องเหมือนจะคลอด
ปรากฏมีสิ่งเป็นวุ้นคล้ายไข่สีขาวเนี่ยโผล่ออกมา
โผล่ออกมาเออนะฮะ

ตอนแรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นข่าวอุ้ยไข่ไข่อุ้ยอะไร

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยตนไปเห็นเนี่ยยายนูนเนี่ยนอนหมดส อุลตราซาวด์ก็ได้เนาะ

ชาวบ้านแล้วก็รถกู้ชีพมารับแต่หลังจากรถกู้ชีพมาถึงยายนูนเนี่ย
แข็งแรงเหมือนเดิม แข็งแรงเลยเดินปกติเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น

ไปดูเหมือนจะคลอดมาปุ๊บ

แล้วเป็นเด็กแฝดด้วยนะเธอเนาะ

เทพสอน เห็นไหมล่ะ ขอขมาลาโทษด้วยนะครับ

ปากกว้างก็ไม่ไหว ไม่ได้

ยับได้ไหมหน้าช่วงนี้ ได้สิจะบ้าเหรอ

มันตึงอยู่ ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว ข่าวนรกบ้าเลยอีป้าเนี่ย บ้าบอ
เมื่อวานฉันอยากให้คุณไอ้ม้ามาจังเลยอะ

จะบ้าหรือไม่มีมนุษย์ต่างดาว มีเหล็กไหมมนุษย์ต่างดาว

เมื่อวานอเมริกาเขาออกมาพูดแล้วเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ แล้ว
ก็แต่ตรงนี้บนบนมันมาจากดาวแล้ว
มันถึงได้สามารถทำเป็นแบบจานอวกาศได้

แล้วมันถลุงเหล็กที่ไหน ก็ไม่รู้สิเราก็ต้องไม่ ก็นี่ไงฉันถาม
มันอาจจะเหมือนประเทศเมืองเมืองเราโลกเราไงที่มีโรงถลุงเหล็ก
แต่เราไปไม่ถึงประเทศโลกเขาหรือเปล่า ก็ต้องไปให้ถึงสิแล้วไปพิสูจน์ให้ได้สิ

เขาไม่เรียกมนุษย์ต่างดาวสิถ้าไปเจอเขา
เราเรื่องนี้ดีกว่าเข้าโรงรับ มันยังมาเราได้แล้วทำไมเราไปมันไม่ได้ล่ะ
เข้าโรงรับจำนำครั้งสุดท้ายเมื่อกี่สิบปีที่แล้ว

จำนำเนี่ย ชื่นชอบมากเลยชอบ ทำไมอะ ไปซื้อของ มันมีของไง
เอาไปจำนำนี่แหละไปซื้อทำไมของอะ
รายงานจากสถาธนานุบาลกรุงเทพมหานครสทกเนี่ยนะฮะ
แจ้งว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้า
ถึงกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
แปลกไหมว่าปีนี้มีผู้มาใช้บริการสถาน
ก็เอาง่ายโรงรับจำนำหรือสถาธนานุบาลของกรุงเทพมหานคร
เกือบห้าแสนราย สี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสอง ราย
ยอดที่คนมาใช้บริการในโรงรับจำนำเนี่ยนะฮะ

มันสูงเป็นประวัติการเลยล่ะ
โดยสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานคร
มีกำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย

เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์

นอกจากนี้ยังพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สถาธนานุบาลกรุงเทพมหานครเนี่ย
มีกำไรจากการจำหน่ายทรัพย์หลุด
เพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบหกล้านบาท
คือคนที่มาตึ้งไว้แล้วก็ไม่เอา

ถือว่าสูงที่สุดในรอบสิบปี
ที่เรามานั่งเล่าข่าวนี้กันเนี่ยนะครับ

จากกำไรจากการขายทรัพย์หลุดจำนำสูงสุดในรอบสิบปีเนี่ย
เหตุผลเดียวเลยคือมาจากสภาพเศรษฐกิจ
ทำให้ประชาชนบางส่วนไม่จ่ายดอกเบี้ยเพิ่ม
คือยอมตัดปล่อยให้ของหลุดไปซะ
โดยในอนาคตมองว่าบรรดานักศึกษาวิทยาลัย
อาจจะเป็นกลุ่มที่จะมีปัญหาต่อไป

เขาบอกกลุ่มที่จะต้องใช้โรงรับจำนำก็คือเนี่ย
นะฮะเนื่องจากปัญหารายได้ของครอบครัวที่ลดลง

เพื่อลดภาวะค่าใช้จ่ายของครอบครัวอย่างไรก็แล้วแต่

รองรับที่จะสร้างประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุด
พี่หนุ่มมีเรื่องอะไรเนี่ยผมเผิม ย้อมซะ งอกไง งอก
ล่าสุดนะฮะนี่เลย

ส่งมาให้ผมแล้วนะครับสุดยอดจริงนะฮะ
ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมเองก็เหมือนกัน
ต้องเช็คผมกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีผมขาวโพลนมากวนใจไหมนะครับ
เขามีข่าวมาฝากบอกแฟนข่าวใส่ไข่ด้วยนะครับ
ว่าใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ

ช่วยปิดผมขาวฉับไวสวยหล่อทันใจใน ห้า นาทีนะครับ
ให้สีผมเนี่ยติดทนแล้วก็ไม่จางออก

ดูกันเลยนะคะมีทั้งหมดด้วยกันสามสีนะคะ
มีสีดำสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติ
ใครอยากจะสวยอยากจะหล่อสีไหนก็เลือกได้เลยทันทีค่ะ
แถมยังใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะฮะ
แค่บีบครีมทั้งสองหลอด

ลงไปบนแปลงที่เขามีเตรียมไว้ในกล่องแล้วเรียบร้อยนี่แหละ

ยังไงล่ะแล้วก็สระออก

อันนี้มีแป้ง อันนี้สองหลอดอย่างนี้ นี่
แล้วก็บีบแล้วก็บีบลงไปอย่างนี้
เปิดเปิด เปิด ทิ้งไว้ห้านาที

หวีไปให้ทั่วทั่วไม่พอก็อีกนะ
ปื๊ดปื๊ดแล้วก็หวีหวีอยู่ทั่วนี้

ที่บอกว่าดีต่อใจแล้วก็ยังดีต่อลมหายใจด้วยนะครับ

ละมุนต่อเส้นผมช่วยให้ผมเนี่ยแลดูเป็นธรรมชาติ
คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง
อย่างที่คุณบอกว่าถ้าเหลือก็เก็บเอาไว้
หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป
เช่นท็อปเทสโก้นะฮะบิ๊กซีบูธฟู้ดแลนด์นะฮะกูเม่มาร์เก็ต

ใจดีอีกแล้วนะครับเอาผลิตภัณฑ์มาให้แฟน
ข่าวใส่ไข่เนี่ยนะครับร่วมกิจกรรมกันด้วยนะฮะ
แค่ส่งความคิดเห็นเข้ามานะครับว่าสไตล์ของคุณนั้น

ถูกต้องนะฮะซึ่งผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ
ได้โดนใจทีมงานมากที่สุด ห้า ท่านนะคุณผู้ชมครับรับ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในรายการข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยแหละนะฮะ

พันห้าร้อยหกสิบ ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละนะฮะ

อย่าลืมแฮชแท็กมาด้วยนะคะคุณผู้ชม

เบอร์โทรมาด้วยนะคะ

โอเคจ้ะนะพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้า

โอนี่ควงสามีฝรั่งถ่ายภาพนูต
ใช่ดีเจพุทธโดนมอเตอร์ไซค์สุดเถื่อนแจกกล้วย

อุ้ย Oh my god เดี๋ยวกลับมาครับ

ก่อนที่จะไปเรื่องอะไรนะ

ดังนั้นงานเนี่ยเขาก็จะเป็นในลักษณะที่ไปต่างประเทศอยู่บ่อย
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยในเรื่องของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยบางทีเนี่ย

นั่นก็คือผู้จัดการส่วนตัวเขาก็คือโกโก้

โกโก้น้องนีไป

ตอนนี้เนี่ยอัปเดตกันหน่อยหนึ่ง

ได้ข่าวว่ากับโกโก้นี่แบบว่า

ตอนนี้นะคะเปลี่ยนระบบงานใหม่ค่ะ
ก็คือแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ปูเองนี่ยังรักแล้วก็เคารพพี่โก้เหมือนเดิมนะคะ

ตอนนี้เวลาทำอย่างนี้แล้วดูมันเข้ากับหน้าใช่ป่ะ

เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการอัพเกรดตัวเองเลย

อยู่ไปตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเวลานี้นะความต้องการอยู่ตรงไหน
คนเราเนี่ยเดินไปทางข้างหน้ามันก็ต้องไม่กลัวค่ะนะปูก็เหมือนแมวเก้าชีวิตนะ
ปูอยู่มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยวงการนี้ก็สอนให้รู้ว่ามิตรแท้กับศัตรูถาวรไม่มีถาวรไม่มี
ใช่ไหมคะคุณหนุ่ม มิตรแท้กับศัตรูถาวรสำหรับหนุ่มกัญชัยมีไหมคะ

ทุกคนเป็นศัตรูหมดเหรอของเธอ เดี๋ยวก่อนพูดทิ้งท้ายอย่างนี้มัน

เอางี้เจมส์จิกับปิ๊กชาญฉลาดนั่นยังไงเธอ
มาถามหนูได้ไงหนูไม่รู้ เธอรู้นั่นเสีย
อันนี้ยังเฉยอันนี้นางยังมีเหตุผลในการคอนเวิร์ต
เพราะยายปูเปลี่ยนผู้จัดการทั้งหลายคนแล้ว
ปิ๊กชาญฉลาดกับเจมส์จินะคืออะไร อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
ปิ๊กกับเจมส์ เอาแยกแล้วไง

พี่ปิ๊กยังไปนะ เอายังไงไอ้ปูปายาน่ะ
เปลี่ยนผู้จัดการมาตั้งหลายคนแล้วไม่เห็นจะแปลกเลยปีที่แล้วก็
จากลุงเขานะ เออแต่ลุงตอนนั้นลุงป่วย
ลุงนางป่วยเสร็จแล้วลุงนางตอนนี้กลับมาไม่ป่วยแล้วไง
ต้องถามพี่หนุ่มหรือเปล่าเราไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย

แต่เขาบอกว่าเขาออกมาพูดไม่มีอะไรแค่แบบว่าหมด
ก็ไม่มีอะไรก็ได้คนเราจำเป็นที่จะต้องมีอะไรเหรอมันถึงจะต้องแยก เหมือนน้องปูไงก็ต้องชีวิต
เมื่อมอเตอร์ไซคันหนึ่งได้ลงมาจากรถ
แล้วก็มาทำท่าทีที่ไม่สุภาพ

อะไรนะโรงพยาบาลเดียวกับน้องพุทธเหรอ?

นางยิ้มไม่ได้ นางขยับเยอะไม่ได้ ได้จะบ้าเหรอ
นะขยับ คือเขาบอกว่า เจออย่างเงี้ยควรทำไงดี ต่อต่อต่อ
ไม่ได้มีอุบัติเหตุใดเกิดขึ้นครับไม่มีเฉียว
งงว่าพี่เขาโมโหอะไรขนาดนั้นขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ตอนนี้มีเพียงความเสียหายที่เขา

เขาลบออกไปแล้วเขาไม่อยากเอาเรื่องเอาราว

เวลาผู้ชายเขาแจกอื่นไม่ได้เหรอนอกจากกล้วยเนี่ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอแบบส้มโอชมพู่อะไรอย่างเงี้ย แต่พุทธมันก็

เรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยนะต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะ

หมอพูดเลยบอกว่าห้ามกระแทกอะไรแรง
ไม่ได้เลยเนอะไม่ได้ไม่ได้

ได้ตกใจได้นิดหน่อย
โอเคส่วนเรื่องไบโอนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกัน

ไบโอนี่ควงสามีฝรั่งถ่ายภาพนู้นนะครับ

เราก็ไม่มาพรุ่งนี้วันพฤหัส
ไม่ใช่คิวเราแล้วมีภาพมาขอภาพดูก่อนได้ป่ะล่ะ

นางเป็นอาจารย์โยคะแฟนนางก็น่ากินด้วยล่ะ

อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ได้การ
ทำการเก็บเงิน

ซื้อของให้กับนักกีฬาที่ไม่มีเงิน

แล้วก็เป็นนักบัลเล่นักกีฬาทั่วโลกเนี่ยเข้ามาถ่ายให้
งั้นก็เป็นพรุ่งนี้ไม่ต้องฟังแล้วเรื่องนี้
ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ